สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีครับคุณผู้ชมครับไปที่เท
ศบาลหนึ่งในจังหวัดปฐุมธานีมีดราม่าดราม่ารถทัวร์
ลงเลยแหละ คือเป็นการจัดสัมมนาลักษณะของการไปเที่ยว
ทะเลด้วยนะครับเหมาะสมหรือเปล่าเขาบอกเฉพาะข้าว
รถที่ไปกันรถบัสเจ็ดคันเนี่ยนะ เกือบห้าแสน เกือบห้าแสนบาทครับ
คุณผู้ชมครับเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านต้องมาโพสต์ข้อความ
บอกว่ามาทะเลไม่หนีร้อนก็หนีรักส่วนเราหนีงานเขาโพสต์แบบ
นี้นะ ลงรูปภาพเป็นกลุ่มเพื่อนร่วมงานก๊วนใหญ่ครับเที่ยวทะเล
กันด้วยรอยยิ้มแต่เพจระบุเพิ่มเติมบอกว่าเป็นการท่องเที่ยว
ของหน่วยงานส่วนท้องถิ่นแห่งหนึ่งแล้วตั้งคำถามว่างบหลวงเปล่า
ส่วนทริปนี้นะครับคือทริปพัฒนาศักยภาพสตรีไปพังงาภูเก็ต
กันครับ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ มิถุนายน พักรีสอร์ทติดหาดนะครับที่เขาหลัก
จังหวัดพังงา ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เขาบอกพักโรงแรมห้าดาวกลางเมืองภูเก็ต
แล้วจ้างเหมารถบัสเจ็ดคันครับเฉพาะค่ารถนี่ สี่แสนเก้าหมื่น ครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาท
โอ้โหเป็นดราม่าสนั่นนะครับไล่ตั้งแต่แคปชั่นหนีงานพักร้อน
มาแล้วล่ะตามด้วยแคปชั่นนะครับหรือข้อความประกอบภาพว่า
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีกับรถบัสทั้งเจ็ด แล้วก็ทุกงานเลี้ยง
ต้องมีชนแก้วกับงานเลี้ยงอาหารช่วงค่ำคืนล่าสุดครับ
ท่านนายกเทศมนตรีเมืองท่าโขลงจังหวัดปฐุมธานียอม
รับว่ากองสวัสดิกองสวัสดิการจัดกิจกรรมอบรมผู้นำยุคดิจิทัลนอก
สถานที่ครับแล้วก็พัฒนาศักยภาพสตรีด้วยในเขตท่าท่าโขลง
สามร้อย คน หลังการอบรมไปดูงานที่จังหวัดพังงาแล้วก็ภูเก็ต
นะคือจะเอาความรู้นะครับจากการสัมมนาเนี่ยนะฮะแล้วก็มาพัฒนาชุมชน
ของเขาครับเอาลองฟังคำชี้แจงดูครับ
นำในยุคดิจิทัลโดยมีวิทยากรมาบรรยาย เสร็จแล้วก็เดินไปเดินทาง
ศึกษาดูงานนะครับก็จะมีที่จังหวัดพังงากับจังหวัดภูเก็ต
เป็นคณะกรรมการสตรีของแต่ละชุมชนนะครับ
เรามีชุมชนถึง สี่สิบสาม ชุมชน ครับ นะครับ
จะมีสตรีไป รวมทั้งหมดประมาณสามร้อยคน นะครับ
จะมีสตรีในเขตท่าโขงทั้งหมดนะครับ
ไปดู การพัฒนาเรื่องสุขภาพเราเราเราจะทำเรื่องคุณภาพชีวิตของคนนะครับ อย่างเช่นกลุ่มสตรีเนี่ยก็จะ
เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ไปหารายได้เสริมครับ ท่านนายกเทศมนตรียืนยันว่ากิจกรรมจัดขึ้นตามขั้นตอนของกองสวัสดิการแล้วก็ตรวจสอบได้นะ ย้ำท่านย้ำบอกว่าเป็นกิจกรรมสร้างประโยชน์นะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ยจะเอาความรู้มาประยุกต์ใช้ในท้องถิ่นของตัวเองครับ